แล้วค่ะเอามาดูต่อกันที่พ่อลูกคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับอาปุ้มไกรสอนแล้วก็พี่เพชรพุ่มพวงนั่นเอง
สถานการณ์โควิดเนี่ยหลายบ้านได้รับผลกระทบอยู่แล้ว
บ้านนี้เองก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ
วิกฤตโควิดสิบเก้าทำเอาหลายครอบครัวปั่นป่วนอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าบ้านนี้บอกเลยว่าใช้ชีวิตเรียบง่ายนะคะ
พี่เพชรเองก็ยังทำงานดีเจต่อด้วย
บางช่วงบางตอนเนี่ยก็ต้องมีการจัดรายการจากที่บ้านนะคะ
ส่วนอาปุ้มก็ขับรถกลับไปพักอยู่เชียงใหม่

เพื่อว่ามีการจัดแพลนในการทำบุญ

วันเสาร์ก็จะมีการจัดรายการวิทยุกับลูกชาย
ส่วนวันอาทิตย์ค่ะเดี๋ยวจะมีการจัดงานเปลี่ยนชุดใหม่
หุ่นแม่พึ่งที่วัดภาษีเอกมัยด้วยค่ะ

ก็ตอนนั้นก็จัดรายการที่บ้านตลอด

ครับผมก็มีจัดกับป๊าจัดกับคุณน้าครับน้าโอ่ง
ใช่ครับผมวันอาทิตย์ก็ไปเปลี่ยนชุดครับ
ก็เสียดายอย่างหนึ่งก็คือแบบ
แล้วก็คงจะไม่ได้มีโอกาสจัดเป็นคอนเสิร์ตเป็นอะไรนี้เนาะ อ่า

แล้วเรื่องหัวใจล่ะคะอยากจะรู้เจอพี่เพชรทั้งที

ก่อนหน้านี้มีข่าวกับแฟนสาวน้องแคทนักร้องดังอยู่เหมือนกันนะครับ
ปีที่แล้วเนี่ยควงกันไปทำบุญที่วัดทัพกระดานสุพรรณบุรี
มาปีนี้พี่เพชรยังควงคนเดิมอยู่หรือเปล่า

สาเหตุที่ห่างกันไม่ขอตอบนะคะ
แต่ที่หลายคนเข้าใจว่าเพชรเจ้าชู้
ตัวเองขอแจงเลยว่าเป็นภาพที่หลายคนคิดกันไปเอง
ส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่จริงจังกับความรักมากเลยค่ะ
โสดนานแล้วแต่ว่า ผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติเนอ
ปกติผมก็เปิดใจครับเปิดใจ
ผมก็ชอบเล่นชอบทักทายสาวอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ถามว่าถ้าจริงผมเป็นคนที่ซีเรียสมากนะ
เรื่องเรื่องความรักผมซีเรียสมาก แหมดึงเสียงลงต่ำเลยนะ เรื่องความรักผมซีเรียสมาก ไม่รู้แต่ ว่าตอนนี้โสดแล้วสาวๆโอ้ยรอเจาะคิวจีบพี่อื มเออเขาฝากบอกใครหรือเปล่าไม่รู้ นะแถวนี้